เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าอีกแล้วนะฮะมองหน้ากันแล้วก็เขม่นกัน
ค่ะมีเรื่องมีราวกันนี่ถึงขั้นไล่ทำร้ายกันจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ฟันกันจนเจ็บสาหัสนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นในกลุ่มของพนักงานขนสัมภาระ
ของสนามบินสุวรรณภูมินะฮะมีคนนึงเนี่ยถูกเพื่อนร่วมงานเป็นสิบ
รุมฟันนะฮะ วิ่งไล่ทำร้ายกันเลยเขาบาดเจ็บสาหัสนะครับ ค่ะ
เอาไปดูนะฮะช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
นี่คนเจ็บครับค่ะก็ต้องมาช่วยกันฮะนำตัวส่งโรงพยาบาล
คืนที่ผ่านมานี่เองครับเป็นถนนทางเข้าในสนามบินสุวรรณภูมินะครับ
ทุกผู้ชมครับคนเจ็บชื่อยุทธศาสตร์บัวจตุรัสอายุยี่สิบสามปี
ที่อยู่ในท่ากาศยานสุวรรณภูมิ มีดเนี่ยฟันเข้าสะโพกข้างขวาเป็นแผลชะกันนะครับ
ไม่รวมร่องรอยฟกช้ำอื่นนะครับ
คือเบื้องต้นเนี่ยทราบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ
ก็เป็นพนักงานในพื้นที่เดียวกันนั่นแหละ
มีเจ็ดแปดคนนะทำงานอยู่ด้วยกัน
ก่อนเกิดเหตุกลุ่มคนก่อเหตุเนี่ย
ดักรอคนเจ็บอยู่ตอนกำลังเลิกงาน
พอเจอก็วิ่งกรูเข้าใส่เอามีดรุมฟันนะฮะแล้วก็
แยกย้ายกันหลบหนีไป ถามว่าวิ่งกรูรุมฟันแบบไหนอย่างไร
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปเนี่ย
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมา นี่กลางดึกคืนที่ผ่านมานะฮะ
วงกลมเอาไว้นะเหมือนกับกลุ่มคนกำลังยืนคุยอะไรยังไงกันอยู่
ขี่จักรยานยนต์มากันด้วยมากันสี่คันนะ
อันนี้อีกมุมหนึ่งนะฮะเหมือนมารออยู่นะ แล้วสักพักนึงเนี่ยจะเห็นว่าจังหวะที่คนเจ็บก็คือยุทธศาสตร์
เนี่ย นี่อยู่ดีๆออกมานี่ต้องวิ่งเลย โอ้โห ปุ้งปับปุ้งปังเข้าไปนี่ ทั้งหมัดทั้งศอกทั้งเตะทั้งต่อยมีมีดแทงเข้าสะโพกด้วย อืม ค่ะ
สะโพกหลังด้านขวา จนยุทธศาสตร์เนี่ยล้มลง แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุก็พากันวิ่งหลบหนีไป
นี่ วิ่งจนร่วงลงไปแล้วโดนอีก ค่ะ นี่นี่ ลุกขึ้นมาก็โดนไล่อีก
โอ้โหนี่ฮะ นี่ไม่ใช่แค่แค่คนเจ็บกับกลุ่มคนทำร้ายนะคนอื่นเขามีเยอะแยะนะฮะ

วันนี้เราได้คุยกับคนเจ็บด้วยนะครับ
นายุทธศาสตร์บัวจตุรัสนะครับอายุยี่สิบสามปี
เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนสามทุ่มนะ
เขาก็ขี่จักรยานยนต์ไปจอดที่ลานจอดรถโซนบีนะครับ
แล้วก็เดินมาเพื่อจะทำงานเข้างานเนี่ยสี่ทุ่ม
มาถึงที่เกิดเหตุได้เจอกับนายนิมูฮัมมัติหรือว่าเฮง
กับนายสุไลมารมีนาดาโอซึ่งทำงานที่เดียวกัน

เขาก็ขี่จักรยานยนต์มากันแล้วก็เนี่ยฮะมาไล่ทำร้ายเลย

ซึ่งยุทธศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าเฮงเนี่ยนะใช้มีดเนี่ยฟันเขา
เอวข้างขวาเข้าข้อเท้าขวาด้วยเข้าเหนือหัวเข่าซ้ายด้วย
แล้วก็ยังโดนอีกหลายอย่างตามภาพในกล้องวงจรปิด
ก่อนที่กลุ่มผู้ก่อเหตุจะพากันหลบหนีไป
ซึ่งจากภาพในกล้องวงจรปิดจะเห็นว่ามีหลายคน

แต่วันนี้ครับช่วงสายครับทุกผู้ชมครับมีสองคนนะฮะ
สองคนที่ทางยุทธศาสตร์คนเจ็บเขาเอ่ยถึงเนี่ย
ก็คือนิมูฮัมมัติหรือว่าเฮงนะครับเสื้อยืดสีฟ้า
นะฮะเดี๋ยวดูภาพที่วันนี้มามอบตัวนี่ฮะเสื้อฟ้านี่ครับ
นี่คือเฮงนะฮะนี่มุธมัติอีกคนนึงคือสุไลมานมีนาดาโอ
นะครับ อายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ทั้งสองคนนะครับ วันนี้มามอบตัวกับ
สพท่ากาศยานสุวรรณภูมินะครับ โดยทาง นิมูฮัมหมัดเนี่ย
เขาบอกว่าเขากับคนเจ็บเป็นเพื่อนร่วมงานบริษัทเดียวกัน
แล้วมีปัญหาขัดแย้งส่วนตัวกันถามว่าสาเหตุอะไร
ก็คือ เคยมองหน้ากันแล้วเขม่นกัน แล้วไม่พอใจกัน
ซึ่งทางของนิมูฮัมมัติเนี่ยเขาอ้างว่า คนเจ็บเนี่ย
หมางใจกันมาตลอด แล้วก็มาเจอกันเมื่อคืนเมื่อคืนนี้เนี่ยเขาชวนเพื่อนในกลุ่มเนี่ย
มาหาคนเจ็บ เพื่อ จะเคลียร์ ใจ โดยนิมูฮัมหมัดอ้างว่ายังไม่ทันได้พูดอะไรเลย แล้วเมื่อ วานเราทำไม ถึงตัดสินใจที่จะ
กะว่าจะเคลียร์กันดีมันก็มีปากเสียงขึ้นมาก่อน
ก็เลยถึงขั้นลงไม้ลงมือแล้วก็ทำร้ายกันจนเหตุบานปลาย
ทำงานแล้วทำงานที่นี่แล้วมีเรื่องที่นี่ก็ออกทั้งคู่ ผมก็เลย อดไว้ก่อน
แล้วเมื่อวานเราทำไมถึงตัดสินใจที่จะ
ไม่รู้เหมือนกันอารมณ์ไหนไม่รู้ เมื่อวาน

ก็พอสมควร

ประมาณเจ็ดแปดคน
เจ็ดแปดคนแต่คนที่ลงมือแทงนี่คือเรา

ได้พูดได้คุยอะไรเจอหรือว่าเขาเดินของเขาเจอก็เลยไอ้นี่เลย
ไม่ทันได้คุยอะคุยได้สองสามครั้ง ให้เขาลงมือก่อน อืม
ใครเปิดก่อน ชกก่อน ชกก่อนแล้วเราเอา
มีดแทง ยังยังไม่ทันยังไม่ทันได้แทงตอนแรกจะคุยก่อน แต่ลงมาปุ๊บมันก็
ชุลมุน ชุลมุนละ อ่า
เอาเป็นว่าคนเจ็บเขาถูกแทงอะ คือนี่มุธมัติถ้าจะมาเคลียร์กันจริงเนี่ยโอ้โห ต้องไม่พกมีดมา ใช่
จริงไอ้ที่บอกจะมาเคลียร์กันเคลียร์ใจกันสุดท้ายมันชอบลงเอยแบบนี้
แล้วพาพวกมาด้วย คือรวมแล้วเจ็ดคนนะฮะเมื่อคืนเนี่ยที่ไปก่อเหตุกันเนี่ยช่วงสายมาสองคนนี้แล้วก็ล่าสุดอีกห้าคนมามอบตัวแล้วนะครับอืม
ได้รับบาดเจ็บโดยไตรรองไว้ก่อนนะฮะ
ส่วนข้อหาพยายามฆ่าโดยไตรรองไว้ก่อนเนี่ย
เดี๋ยวจะดูเรื่องของหลักฐานอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าเข้าข่ายถึงตรงนั้นก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติม